ถาวรค่ะ ซึ่งก็บอกว่าแต่นี่เป็นการไม่ได้ประกาศวางไมค์
โดยหนุ่มไอซ์ก็ให้เหตุผลว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวโหมงานหนักมาโดยตลอด
แล้วก็มองว่าถึงจุดอิ่มตัวในระดับหนึ่ง
ก็เลยอยากจะกลับมาให้เวลากับตัวเองแล้วก็ครอบครัวให้มากยิ่งขึ้น
ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่รู้สึกเสียดายกับโอกาสใหม่ๆที่มีเข้ามา

ต่อเนื่องทำงานมาตลอดเลยคือถึงวันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าชีวิตเราแฮปปี้แล้วทุกอย่างอะไร
เราก็อยากที่จะเลือกทำในสิ่งที่เราสบายใจ
มีเวลาพักบ้างมีเวลาทำงานบ้างอะไรอย่างนี้